จะบอกแบบนี้เจองูครับต้องรีบเรียกกู้ภัยครับ
อย่าไปคิดว่ามันเอาโชคเอาลาบมาให้เกิดมันฉกขึ้นมา
ไม่ได้โชคลาภหรอกครับได้ไปโรงพยาบาลกันพอดีครับ

โถ เรื่องนี้บ้างครับบอกเลยว่าแตกตื่นกันทั้งงาน
เพราะอะไรยายยายแกของขึ้นครับ
สิดูสิคนถ่ายคลิปยังถ่ายแบบโยกไปโยกมา

เหมือนของขึ้นปะโถ ยายบอกไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นอะไรหรอก
จะบ้าแล้วไอ้บ้าจี้ เรื่องของเรื่องแกตกใจ
พอตกใจก็อย่างนั้นแหละครับ อะไรที่อยู่ใกล้แกก็กระจุยกระจายหมดแล้วครับ
ดูดิเละเทะหมดเลยโอ้ยยายถ้ายายรู้ตัวบาจี้
ยายอยู่ห่างนะอยู่ห่างข้าวของอยู่ห่างผู้คนนะ
ปะโถเอาดีนะคนไม่จงไม่เจ็บตัวกันไปมีแค่ข้าวของกระจัดกระจายเท่านั้นเองครับ
เนี่ยคนบ้าจี้เป็นอย่างนี้จริงนะทั้งสองท่านนะ
อื้อหือเรื่องของคนบ้าจี้เนี่ยจะต้องระวังนะ
จริงเนี่ยเขาจะมีหลายแบบนะการบ้าจี้บ้าจี้โยนของบ้าจี้แบบพูดอะไรออกมาเยอะแยะมาก
คนก็ทุบตี เอออย่างคุณเจนี่ก็บ้าจี้นะอย่าไปทำให้เขาบ้าจี้เดี๋ยวอยู่ดีๆลุกขึ้นมาแก้ผ้าเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยเอามาเลยเหรอ เอาเอาจริงนะช่วงนี้ก็ร้อนๆเงินเหมือนกันมันได้ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ยถามทางฝ่ายรายการหน่อยสิ โอ้เอาเหรอ

ทีมงานอย่าไปทำให้เขาบ้าจี้กันแล้วกันนะสงสารคุณผู้ชมเขา